นักหนา หนักหนาเลย
หัวหัวหัว

ทำทำขายตัวแป๊บนึง

เดชครับ
นี่หัวอยู่นี่นะ หัว อยู่หัวตัวนี้ไหมนะ สองตัวป่ะเวลาเขาทำข่าวอยู่ ต้อง

ตัว พี่กับไรไปไหน
ตัว มาดูงูแต่ไปอยู่หลังรถ
พี่พี่บอกเสียง

มาแล้วตัว

ตัวนี้นะ

ไม่ เอาลังดำ